แต่ว่าก่อนนั้นมีข่าวมานานแล้วนะครับ

ใช่ก็เลยกลายว่าอาจจะเป็นทีมไทยที่ได้ที่๓ถูกดันขึ้นมาแทน
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องพูดคุยกันต่อนะครับ

เราอาจจะไม่ได้ไปเพราะว่าเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณ

เขาก็ต้องมีการลิสต์ไปแล้วแต่ว่าบางชนิดกีฬาเนี่ยอยู่ช่วงระหว่างการคัดเลือกก็มีความเป็นไปได้เรื่องนี้
ครับคุณอริสักเบญจสิริวัลนะครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติเนี่ยก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าคือตอนนี้อย่างแรกเลยต่อให้ไปให้ไปที่อาร์เจนตินาในโควต้ายุโอลิมปิกเนี่ย เรามีหนึ่งรายการแล้วคืออาร์เจน
หน้าเจ้าภาพเนี่ยเขาเชิญเราไปอุ่นเครื่องนะครับเชิญอุ่นเครื่องสองนัด

ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันที่ หกถึงสิบแปด ตุลาคมนี้

ซึ่งสาเหตุที่อาเจนเชิญไทย

เราก็เห็นในรายการนี้เราก็ไม่ได้เป็นรองทางอีรานนะ

แต่สุดท้ายเนี่ยมันสูสีกันหมดพี่ป๋องก็บอกนะครับว่า

เรื่องของอีรักษ์นะครับที่ฟาวไม่ฟาว

มันก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการโอลิมปิกของไทยเหมือนกันว่า
อาจจะส่งทีมไทยไปหรือไม่ไปก็ได้นะ

ยังจะใช้คำว่าลูกผีลูกคนก็ไม่ใช่หรอก

ถ้าเราได้โคต้าไปเยอะเนี่ยงบประมาณมีจำกัด
ก็ต้องเลือกชนิดกีฬาที่ทำผลงานดีก่อนหน้านี้

คือมันจะน่าเสียดายมากนะครับ

แต่สุดท้ายทางคณะกรรมการโอลิมปิกนั้นไม่ส่ง